จะมาทำบุญร่วมกันนะคะจิตใจดีดีสำหรับก้องห้วยไร่
คุณผู้ชมค่ะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนแฟนก็น่ารักนะ
ของพวงมาลัยนมกล่องบ้างแพมเพิร์ตบ้างของเล่นบ้างขนมบ้าง
เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้เก็บไว้คนเดียวไง
นำสิ่งนี้ไปมอบให้กับน้องนะคะ
คนที่อยู่แบบอาจจะเป็นคนที่ขาดแคลน

อะ ไปดูกันเลยค่ะอิ่มอก อิ่มใจ
แล้วผมได้เขาเอาจักรยานมาห้อยคอด้วย
แต่ว่าลูกผมมันโตแล้วมันเล่นไม่ได้
มีความสุขมากๆเลยเนี่ยให้เด็กดีค่ะดีมาก เด็กกินนมอัดเม็ดไหมลูก

เดี๋ยวจบรายการไปหาซื้อดีกว่านะคะ
ก็เทให้หมดไปเลยทั้งตะกร้าสิคะจะรออะไรคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
เห็นนี่คือนมอัดเม็ดนะคะเด็กเขาชอบกิน
หนุ่มกล้องเนี่ยเพิ่งได้มาจากแฟนเพลงสดร้อนเลยนะ
ก็รีบเอามาให้น้องที่โรงเรียนค่ะคุณผู้ชม
ในคลิปเนี่ยแอบได้ยินเหมือนกันนะคุณครูเขาพูดด้วยนะว่า
ดีใจจังเลยมีคนใจดีเอามาให้เด็กแบบนี้ด้วยนะคะ
คุณครูก็ขอบคุณก็ชื่นใจไปด้วยรวมไปถึงจักรยานอีกสองคันนะ
ที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเห็นไหม อ๋อ ได้คล้อง คล้องคอ เขาให้อย่างนี้เลยเหรอ
พอเป็นมาลัยซะเลยก็เอามาให้กับน้องนักเรียนด้วย
แล้วก่อนจะจากกันไปค่ะก็แชร์ภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกไว้ด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชม
ดูภาพนิดนึงน่ารักนะไม่รู้ว่า เอฟ ซี เห็นแบบนี้แล้ว
จะไปสัญหาของอะไรที่มันแบบแปลกใหญ่กว่านี้มาหรือเปล่า
คุณผู้ชมแต่สังเกตดูนะ น้องๆไม่ได้สนใจกล้องห้วยไร่เลย สนใจ

แล้วก็อีกหลาย ๆ คนนะ ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อไปเขาก็มีการไปแจกจ่ายต่อเหมือนกัน ค่ะ น่ารักมากเลยเนาะ